มาถึงข่าวที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นตั้งแต่ ห้องข่าวหัวเขียวเลยก็ว่าได้
ที่คู่แข่งเสียชัดอะ เป็นคุณลุงท่านนี้แล้วสายเปย์แล้วเปย์หนักด้วย อ๋อ
เปย์หนักแค่ไหนครับเป็นสิบล้านนะฮะ คุณลุงท่านนี้ อายุหกสิบสามปี โอ้ยเปย์กระเป๋าฉีกอะค่ะ
โดนสาวยี่สิบเจ็ดหลอกให้รักหลอกให้รักแล้วก็บอกว่าช่วยโอนให้หน่อย
โอนครั้งครั้งละแสนบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มาหลอกให้ผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วนะที่หมอชิด
เออผูกกัน ข้อไม้ข้อมือที่หมอชิด มัน ฮะ มันมงคลขนาดนั้นเลยเห รอ
ไม่รู้ว่าสถานที่มันมันดียังไงนะฮะนี่แหละครับโดนหลอกไปนะฮะ
อย่างที่คุณสุประโชคบอกแขนไม่ได้จับปลายนิ้วยังไม่ได้สัมผัส
เสียไปแล้วสิบล้าน โอ้โห คือความมาแดงเอาตอนที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย อื้อหือ
แอบเอาที่ดินไปไปขายครับที่ดินผืนนั้นมูลค่าเจ็ดล้านห้า เจ็ดล้านห้าแสนบาท
แล้วไม่โอนเงินให้ลุงเลย ที่ดินของคุณลุงเหรอคะ?
ใช่ครับนะฮะลุงก็เลยไปแจ้งความตำรวจจับแล้วล่ะ
รักแค่ไหนก็ต้องแจ้งแล้ว นางสาวชนกนันตุ้มเขียวหรือว่านัดดาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ถูกตำรวจกองปราบปรามนะครับ จับกุมได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมือง
จับได้แล้ว หลังจากนายนรศักดิ์หรือว่าเจ๊กอายุหกสิบสามปี
แจ้งความจับเลยข้อหาหลอกลวงและช่อกงเงินไปกว่าสิบล้านบาท
จากนั้นก็คุมตัวไปดำเนินคดีที่สพประโคนชัยบุรีรำ
ลุงเจ๊กนะฮะเล่าบอกว่ารู้จักกับนางสาวนัดดาเนี่ย
ก็เริ่มคุยกันคุยกันเมื่อเดือนมิถุนายนนี้เองนะฮะ
คบกันสัปดาห์เดียวนัดดาบอกคุณลุงขอเงินหนึ่งหมื่นสี่
เพราะว่าคุณแม่ป่วยหลังจากนั้นก็ยืมเรื่อยมา
ยืมครั้งละหมื่นมั่งรวมแล้วนะครับยืมไปประมาณสองแสนบาทได้
ลุงเช็คเล่าต่อบอกว่าที่ยอมโอนให้เนี่ยนะ
เพราะว่าฝ่ายหญิงบอกจะแต่งงานด้วย
แล้วทั้งคู่คุณผู้ชมฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะ
เขาทำพิธีผูกแขนมั่นหมายกันแล้วที่สถานีขนส่งหมอชิด
เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเนี่ย ฮะอ่านะครับคงเอาสะดวก
งานนั้นเนี่ยคุณลุงให้ทองอีกสองบาทเป็นของมั่น
พอมั่นหมายกันตกลงกันว่าจะเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วนะ
แต่กลับพบว่าเงินในบัญชีของคุณลุงถูกโอนเข้าบัญชีคนอื่น
หายไปสองล้านห้าแสนบาท
แล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยนัดดาเอาที่ดินไปขาย
ได้เงินมาเจ็ดล้านห้าแสนบาท
ได้เงินมาแล้วเอาไปใช้คนเดียวไม่โอนให้ลุงครับ
คืออันนี้แหละอันนี้แหละที่ทำให้คุณลุงบอกว่า
โอ้โหต้องสบั้นรักนะฮะ
ต้องตัดใจแล้วล่ะไปแจ้งความ
แต่พอเห็นผู้หญิงคนรักถูกจับเข้าคุกลุงทำยังไงรู้ไหม

วงสงสารหอบฮิ้วผ้าห่มพัดลมมา
เอามาให้อะดีอะนะฮะถามว่า
คุณลุงถูกทำขนาดนี้ลุงยังรักเขาไหมลุงครับ
เราก็ไม่รู้กลัวแต่อยู่ด้วยกันกลัวกลัวเขาวางยาเรา เข้าใจไหมวางยาเราแล้วเราทำยังไง

ตอบไม่ตรงคำถามหรือถามไม่ตรงคำตอบ

ในภายภาคหน้าจะทำยังไงกับตัวลุงหรือเปล่า

ค่ะเป็นห่วงน้องนัดดาคือลุงเนี่ยไม่เคยมีครอบครัว
ถ้ารักใครแล้วรักจริงรักจริงเชื่อครับ
ไม่งั้นไม่ทุ่มขนาดนี้แม้ว่าจะคบกันแค่ห้าเดือน
แต่ลุงโอนไวจะเปย์ไปถึงสิบล้านนะฮะ
แบบเสียเปล่าแบบปลายนิ้วก็ยังไม่แตะแขนยังไม่ได้จับเนี่ย
แต่ยังไงหัวใจรักมันรักไปแล้วก็รักอยู่ดี

จะเรียกอย่างนั้นมันให้เกียรติกันเกินไป
เพราะโกงกันเป็นสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ